ดูสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงเวลานี้หน่อยนะฮะตอนนี้ที่หนักหนักเนี่ย
อุบลราชธานีคือหนึ่งในหลายจังหวัดที่หนักอยู่ นะฮะ ค่ะ
ชาวอุบลบอกว่าปีหกสองว่าหนักแล้ว ปีนี้หนักกว่านะครับ
จากห้าสี่มาหกสองมาเจอหกห้าเนี่ยหนักกว่าหกสองนะฮะ
นี่ฮะสภาพพื้นที่นะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ
วันนี้สำรวจพื้นที่มาหลายจุดนะฮะ นี่คือถนนสรรพสิทธิ์นะครับ
จากสะพานลำมูลน้อยไปศูนย์การค้าเซ็นทรัล ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตอนนี้น้ำท่วมสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถนี่ฮะรถยกสูงมาคอยอำนวยความสะดวกในการเข้าออกพื้นที่ให้กับชาวบ้าน
ส่วนถนนเลี่ยงเมืองตั้งแต่เชิงสะพานแม่น้ำน้อยถึงสะพานอุบลรัชธานีฝั่งตะวันตก
ที่มีน้ำท่วมขังเป็นระยะทางกว่าหกเมตรเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมสูงกว่าปีหกสองนะครับ
นี่ถนนทั้งนั้นเลยนะครับนี่โอ้โหนี่ ศาลาข้างทาง โอ้โหดูสิ อืม ค่ะ
คุณลุงชาตรีนะฮะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ ลุงชาตรีนี่เอาเรือยนต์ออกมารับจ้าง
บอกกับคุณภูริพัฒน์ว่าต้องเรียนรู้อยู่กับน้ำ แล้วก็หารายได้จากการรับจ้างไปด้วย
เพราะตอนนี้ขาดรายได้ชาวบ้านเขายังไงต้องเข้าออกพื้นที่
ก็เลยเอามาบริการรับส่งชาวบ้านแต่คิดสตางค์นะเป็นเรือเอกชนนะฮะ
เพราะว่าเป็นทางเลือกเผื่อไม่ต้องการรอรถหรือว่ารอเรือที่ต้องต่อคิวจากทางภาครัฐเขา
นะครับนี่คุณภูริพัฒน์ก็เลยช่วยคุณลุงเหมาเรือวันนี้หน่อย
นะให้ช่วยพาไปดูสภาพความเสียหายต่างในพื้นที่นะครับที่ริมถนนเลี่ยงเมืองนะฮะ
ลุงชาตรีบอกว่าปีนี้น้ำสูงกว่าทุกปีนะครับบางจุดนี้ลึกห้าเมตรก็มีนะ
นี่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี น้ำท่วมฮะ อืม
มีป้ายมหาวิทยาลัยนะฮะท่วมไปครึ่งป้ายแล้ว
โอ้โหต้องปิดนะฮะตอนนี้ต้องต้องปิดนะครับน้ำท่วมล้อมรอบหมดแล้วนะฮะ
หมู่บ้านทัพไทยนะครับหมู่บ้านทัพไทยอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลแจระแม
ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี ชาวบ้านบอกฝากขอความช่วยเหลือผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อยได้ไหม
ในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านร้อยกว่าหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยายน
ตอนนั้นโนรูไง นี่ฮะ นี่สิบสามตุลาคม
คือบางส่วนเนี่ยเขาไปอยู่ศูนย์อพยพแต่บางส่วนก็ออกไปไม่ได้
เป็นห่วงทรัพย์สินด้วยป่วยด้วยเคลื่อนย้ายลำบากด้วย
ความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงฮะที่นี่
ยมีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ข้ามไปนู่นก็ ก็ไม่ได้ค่อยข้ามไป อ๋อ พอเขามาแจกเขาก็ข้ามไปทางนู้นเลย เขาเขาไม่ได้แวะมาให้เรา อ๋อ ทำไมเขา ค่ะเขา

กี่คน อยู่กันสองคน หนีน้ำจากบ้านเก่าตัวเองมา ก็เจอตรงนี้ สองคน จ้ะ

ชาวบ้านกันเข้ามาแต่เขาผ่านไปเลย

ส่วนในเขตเทศบาลนครอุบลรัชธานีนะครับ

นี่ตัวเทศบาลเมืองนะฮะท่านผู้ชมครับ
ถนนบุรพานะครับน้ำท่วมสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร

เจ้าหน้าที่เอาป้ายมาติดเอาไว้นะฮะ

เขาก็เหมือนกับจำเป็นต้องขับผ่าน
ชาวบ้านก็ต้องเอากระสอบทรายเนี่ยมาวางแนวกั้นเอาไว้
ไม่อย่างนั้นคลื่นจากน้ำเนี่ยมันตีเข้าบ้าน นี่ ฮะ
บางส่วนก็ไปอยู่บนสะพานเสรี ประชาธิปไตย โอ้มันก็ท่วมนี่นะ
และสะพานรัตนโกศิลป์สองร้อยปีก็มีนะครับ

คือชาวบ้านบอกเดือดร้อนมาก
นี่ศูนย์พักพิงนะฮะ คือบางครอบครัวเนี่ยเขาบอกเต็นท์ไม่พอนะ ค่ะ
ต้องไปเช่าเต็นท์ คุณเขียนมาสอน หรือไม่ก็เอาเนี่ยฮะผ้า
ผ้าห่มอะไรพวกนี้มา มากั้นกันแดดกันฝนกันลมกันเอง
ห้องน้ำนี่ยิ่งลำบาก ห้องน้ำยิ่งลำบาก ใช่ค่ะ
จะไปปั๊มก็โอ้โหไกล ไหนจะคนเยอะอีก
อาหารการกินน้ำดื่มก็ยังไม่เพียงพอ
อุบลเนี่ยรับน้ำมาจากทางอีสานทุกจังหวัดเลยนะฮะ
จะต้องมาลงที่นี่เพื่อลงไปยังแม่น้ำโขง
ถ้าดูน้ำที่อุบลรัชธานีต้องไปดูที่

คุณผู้ชมครับวันนี้วัดระดับน้ำที่แม่น้ำมูลความสูงสิบเอ็ดเมตรห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร
ถามว่าสูงกว่าระดับตลิ่งของตลิ่งริมฝั่งที่จังหวัดอุบลรัชธานีเท่าไหร่
คือตลิ่งเนี่ยสูง สูงกว่าสี่เมตรห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรอะ คือมันสูงกว่าตลิ่งเกือบห้าเมตรอะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนที่ไม่มีแนวกั้นเนี่ยทะลักเข้าฮะ ทะลักเข้าพื้นที่อุบลหมดเลยนะครับ ค่ะ
ชาวบ้านก็กังวลด้วยช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้มวลน้ำจากเขื่อนอุบลรัฐที่ขอนแก่นเนี่ย
เริ่มไหลลงมาแล้วเขาเริ่มระบายน้ำจากขอนแก่นลงมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวคงจะสูงขึ้นอีกสถานการณ์มันก็จะแย่กว่าเดิมนะฮะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลรัชธานีวันนี้ออกหนังสือแจ้งเตือน สิบสาม อำเภอนะครับ
ได้แก่อำเภอเมืองนะฮะ วารินชำราบนาจลวยนาเยียน้ำขุ่นดอนมดแดงสว่างวีระวงศ์
พิบูลมังสาหารเขมราชเดชอุดมสำโรงเขื่องใน
และตรการพืชผลให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่ริมน้ำ
เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งในช่วงสิบสี่และสิบห้าตุลาคมนี้นะฮะ
จากยี่สิบห้าอำเภอนะความจริงเนี่ยท่วมสิบเก้าอำเภอ
แต่ตอนนี้เตือนเลยสิบสี่สิบห้าเนี่ยสิบสามอำเภอต้องระวัง
แล้วสิบห้าตุลามันจะส่งผลถึงฝนตกในพื้นที่แถวแถวภาคอีสาน
แต่มันจะไม่หนักเท่าโนรูแต่มันจะมีน้ำมาเติมไง
คนก็เลยยิ่งกังวลใจ ถามหาความช่วยเหลือจากนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลด้วยนะคะ ครับ
คือวันนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจ
สถานการณ์น้ำที่นนทบุรี

แต่ว่าเปลี่ยนไปที่วัดแสงสิริธรรมตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ด
นายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมประชาชนใน ชุมชนครับ
สอบถามความเป็นอยู่รับฟังปัญหา

แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าลงพื้นที่วันนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบก็คงจะต้องปรับปรุงเรื่องแผนป้องกันน้ำ

ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์

และปรับตัวกับเรา ทำยังไงในระหว่างที่ยังแก้ไม่ได้ ยังก่อสร้างไม่เสร็จมันก็ต้องเจอปัญหานี้แล้วเราก็ต้อง
แก้ปัญหาด้วยด้วยตัวเองและสังคมตัวเองช่วยกันแบบนี้ รักกัน
แบบนี้เข้าใจไหม คือการที่จะโทษกันไปโทษกันมาผมว่ามันไม่ไม่ไม่สร้างสรรค์ นะวันนี้เห็นชื่นชมนะในพื้นที่นี้นะโดยเฉพาะท่านนายกเขาก็ดูแลดีแล้วประชาชนทุกคนก็แสดงให้เห็นถึงว่าเขาร่วมใจกันไง
แต่แล้วเขาสิ่งที่เห็นก็คือเขายังยังมีรอยยิ้มให้นายกอะ แต่การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในวันนี้
ก็มีกลุ่ม ผู้ชุมนุมบางส่วน
มีกลุ่มวัยรุ่น มาตะโกนขับไล่

ตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วก็พาออกไปจากพื้นที่

นักเคลื่อนไหวทางการเมือง นางวรวรรณแซ่อั้ง ครับ
ก็คือไปรอพบนายกรัฐมนตรีที่หน้าวัดเขมาพิรัตาราม
ตอนแรกท่านนายกจะไปที่นั่นแต่เปลี่ยนไงคะ

ทำรายการเปิดปากแล้วรายงานมาที่ไทยรัฐนิวโชว์ด้วย
เพราะว่าสถานการณ์ที่นั่นหนักจริงๆจะไปดูเพิ่มเติมหน่อยนะครับ